คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะแหมจะอ่านข่าวนี้นี่ตั้งแต่ได้เห็นนะ
สัมผัสความรู้สึกมากเลยอะเป็นแท็กซี่พ่อลูกอ่อนค่ะคุณผู้ชม
คือกระเตงลูกไปด้วยขับรถรับผู้โดยสารแล้วก็เลี้ยงลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนเห็นภาพไหม
เนี่ยเอาป้อนป้อนนมให้ลูกตลอดเลยนะคะ คือเลี้ยงดูบนรถแท็กซี่เลย
ใช่ค่ะแล้วคนก็แชร์กันบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยหลายคนเห็นแล้วก็อยากจะช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
แต่ต้องบอกก่อนนะฟังข่าวนี้ให้จบเพราะว่า เหตุผลของผู้เป็นพ่อเขาก็มีเหมือนกันครับ
เออแล้วเขาไม่ขอรับความช่วยเหลือนะ ใช่ค่ะเนี่ยเราได้เห็นภาพแบบนี้
เด็กน้อยอะเจ็ดเดือนเองค่ะคุณผู้ชมพ่อเนี่ยก็กระเตงลูกน้อยมาเลี้ยงอยู่บนรถแท็กซี่เลย
กินนอนอยู่ตรงนี้ค่ะที่หน้ารถนี่แหละที่เบาะข้างหน้านี่แหละ
ผู้โดยสารเขาไปเห็นเขาก็มีการเอาเอารูปนี้มาโพสต์
รวมถึงก็มีระบุข้อความจริงมันมีหลายโพสต์นะในโลกโซเชียลอะ
อย่างข้อความที่ดิฉันไปเจอเนี่ยคือเขาเขียนไว้ว่า
พ่อแม่พี่น้องชาวปากเกร็ดที่เห็นโพสต์นี้อยากให้เห็นหัวใจคนเป็นพ่อ
เห็นแล้วยิ้มทั้งน้ำตาแท็กซี่สีชมพูทะเบียนททหาร
ลจุฬาสองเจ็ดแปดสี่พี่โจคุณพ่อขับอยู่ละแวกปากเกร็ดนนทบุรีใกล้
ไกลใช้บริการกันได้นะคะช่วยกันค่ะ
ซึ่งเขามีการโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะครับ
บอกว่าน่ารักแท็กซี่พ่อลูกอ่อนกระเตง
ลูกชายเจ็ดเดือนรับผู้โดยสารไม่ขอรับบริจาคนะฮะ
โดยทุกวันคุณกิติพงศ์จินดาวงอายุสี่สิบสองปี
จะต้องพาน้องเคลูกชายวัยเจ็ดเดือนมานั่งอยู่เบาะหน้าแท็กซี่คันนี้
เป็นภาพชินตาของผู้โดยสารที่พ่อลูกอ่อนจะคอยป้อนนมน้อง
อยู่เป็นระยะทุกครั้งที่รถจอด
จนเกิดการแชร์ถึงความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้นะครับ
แล้วก็โชเฟอร์พ่อลูกอ่อนเขาเคยบอกกับหลายคน
บอกกับผู้โดยสารชี้แจงให้เข้าใจนะฮะ
บอกว่าพาลูกน้อยคือน้องเคมาด้วยตั้งแต่อายุสามเดือน
จนถึงทุกวันนี้นะครับทุกเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะฮะ
ก็จะกระเตงลูกเลี้ยงดูลูกไม่ให้ห่างจากสายตาเลยนะครับ
แล้วก็ยึดพื้นที่ปากเกร็ดแจ้งวัฒนะ
เป็นที่หารายได้จากผู้โดยสารนะฮะ
พอผู้โดยสารใช้บริการนะบางคนก็เกิดความสงสารไง
อยากจะให้เงินช่วยเหลือแต่ว่าเขาก็บอกว่า

ไม่ขอรับตังค์แต่ว่าที่พาน้องเคมาด้วยเนี่ย

ใครอยากที่จะใช้บริการสามารถโทรได้

ทีมข่าวของเราก็เลยโทรไปคุยกับ

ใช่ค่ะเขาก็เล่าให้ฟังนี่แหละบอกว่าเนี่ยตอนนี้เลี้ยงน้องมานะ
ตั้งแต่สามเดือนจนถึงเจ็ดเดือนเลี้ยงบนรถแท็กซี่เลย
แล้วก็ภรรยาเนี่ยทำงานเป็นผู้ช่วยเพศสัตว์อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ทีนี้ภรรยาต้องทำงานทุกวันไงคะรวมถึงแหมคุณผู้ชมยุคโควิดแบบนี้
รายได้มันไม่พอหรอกที่จะมาจ้างคนเลี้ยงลูก
ยิ่งช่วงนี้วิ่งรถไม่ค่อยได้เงินด้วย
ก็กลัวว่าเอ๊ะทำยังไงดีล่ะ
อีกอย่างหนึ่งสายใยสายสัมพันธ์ของความเป็นพ่อลูก
ก็กลัวจะไม่ผูกพันกับลูกไงตัดสินใจเลย
เลี้ยงเองดูแลเองกระเตงลูกมาขับรถด้วย

เรื่องของการเปิดรับบริจาคก็เน้นย้ำกับนักข่าวของเราอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
บอกว่าไม่ได้จะเปิดรับบริจาค
ไม่ได้เป็นประเด็นต้องการสร้างเรื่องดราม่าให้คนมาช่วยเหลือ
คุณพ่อเขาบอกว่าแม้บางคนเห็นแล้วเกิดความสงสาร

แต่ผมไม่ได้มาเรียกความเห็นใจและไม่ขอรับครับ
เพราะว่าที่พาน้องมาเลี้ยงด้วยเพราะมันไม่มีคนเลี้ยงจริง
แล้วก็ผมยังเชื่อเหลือเกินว่าสายใยพ่อลูกคือผูกพันกัน
พ่อก็เลยอยากจะดูแลลูกอย่างใกล้ชิดนะฮะ

เขาก็ขอบอกว่าขอเลขที่บัญชีได้ไหม

ซึ่งคุณพ่อบอกว่าไม่เอาครับผมไม่ได้อยากได้เอาอย่างนี้ละกัน
ถ้าเกิดอยากช่วยเหลือผมจริงเนี่ยเอาเบอร์ผมไป
แล้วถ้าเกิดว่าจะเดินทางไปไหนโทรเรียกผมให้ไปรับบริการดีกว่า
ซึ่งก็ให้เบอร์เอาไว้ย้ำเบอร์อีกทีนึงนะคะครับ
โทรมาเรียกใช้บริการถือว่าได้ช่วยเหลือกันแล้ว
แล้วดูสิดูลูกน้อยสิคะเจ็ดเดือนกำลังน่าเอ็นดูกำลังน่ารักเลย
น่ารักน่าชังนะฮะนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกท่านด้วยนะฮะ